ต่อสำหรับคดีที่พี่สาวไปแจ้งความว่าน้องชายหายตัวไป
แล้วสุดท้ายไปพบโครงกระดูกเป็นศพอยู่ในรถที่เหมือนเกิดอุบัติเหตุ

ตอนแรกครอบครัวและญาติเนี่ยปักใจเชื่อเลยว่าโครงกระดูกที่พบในรถเนี่ยน่าจะเป็นน้องชาย
เพราะว่าโทรมาบอกว่าเออรถมีปัญหาเนี่ยว่าจะเอาไปซ่อมที่อู่ที่เคยเปิดเอาไว้แล้วปิดไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปตรวจสอบดูก็มีถังแก๊สโดนัทอยู่เลยคิดว่ารถมันคงมีปัญหาจนเกิดอุบัติเหตุ
แก๊สรั่วระเบิดกลายเป็นแบบนั้น
แต่สุดท้ายแล้วคดีพลิกนะคุณผู้ชมเพราะว่า น้องชายที่ว่าหายตัวไปเนี่ยค่ะปรากฏว่ายังมีชีวิตอยู่นะคะตำรวจไปตามจับได้
โครงกระดูกที่พบคือชายเร่ร่อนที่ถูกผู้ชายคนที่ว่าหายตัวไปเนี่ยฆ่าอำพรางให้เป็นศพของตัวเองเพื่อจะหนีคดีพยายามฆ่าค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายทิตินันผู้สุวรรณนะคะอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของอู่ที่พบศพเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ไปจับตัวได้แล้วก็สอบเค้นจนยอมรับนะคะว่า
เขาเนี่ยล่อลวงนายเปลี่ยนสีชมพูชาวจังหวัดราชบุรีวัยห้าสิบสี่ปีที่เป็นคนเร่ร่อนมีอาชีพเก็บขยะขายไปฆ่าแล้วก็เผาอำพรางในรถหวังตบตาตำรวจให้เข้าใจว่าเป็นตัวเขาเองเพื่อหนีคดีพยายามฆ่าที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางเดือนสิงหาคม
ถ้าจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของนายทิตนันเขาบอกว่าไปหลอกนายเปลี่ยนให้มากินเหล้าที่บ้านที่เกิดเหตุ
พอกินเหล้าเมาได้ที่แล้วก็เริ่มสบโอกาส เขาก็เอาชะแลงเหล็กอะค่ะฟาดในเปลี่ยนจนหมดสติยังไม่ตายนะคะแค่หมดสติจากนั้นลากในเปลี่ยนไปใส่ไว้ในรถเก๋งสีตรองตรงที่นั่งคนขับ แล้วสตาร์ทรถให้พุ่งไปชนเก๋งอีกคันที่จอดอยู่ให้ดูเป็นเหมือนอุบัติเหตุรถชนก่อนในจังหวะแรกจากนั้นจุดไฟเผาทั้งคนทั้งรถเพื่ออำพรางคดีค่ะ เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้
ชีวิตจนเขาไปตามเจอสุดท้ายเอากระดูกเอาทุกอย่างไปตรวจดีเอ็นเอ
ก็ย้ำชัดเจนว่าไม่ใช่นายทิตินันจริงนะคะ
ตำรวจบอกว่านอกจากที่ ความเสียหายไม่ได้เป็นวงกว้างแล้ว

แล้วก็แก๊สถูกเอามาวางจัดฉากไว้เฉย
มีการแจ้งความคนหายแต่ไม่ใช่นายทิตินัน
รถจักรยานยนต์นายทิตนันก็หายไปอย่างมีพิรุษ
รวมทั้งหมดทั้งมวลหกวันที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานมา

แล้วก็สืบจนรู้ว่าทิตินันไปกบดานอยู่ที่ไหน

คุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะไปคุยกับน้องสาวคนละแม่ของในเปลี่ยนผู้ตาย
เล่าบอกว่าในเปลี่ยนหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคม
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยตัดสินใจแจ้งความคนหาย ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ติดใจอย่างหนึ่งที่นายทิตินันอ้างว่า
ลวงให้ในเปลี่ยนไปดื่มเหล้าจนเมา
น้องสาวบอกไม่น่าเป็นไปได้เพราะในเปลี่ยนไม่ดื่มเหล้า

เชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะทำร้ายในเปลี่ยนอย่างทรมานมากกว่า
แล้วค่อยเอาร่างไปเผาอำพราง
อีกทั้งญาติยังไปพบกองขยะของผู้ตายที่ตีนเขา
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ตายชอบนอนพักด้วย
แต่เป็นพื้นที่คนละจุดกับที่ผู้ต้องหาอ้างว่าพบผู้ตายนะคะ
อีกถุงหนึ่งที่ว่าขาดแต่ว่าก็ไม่ได้กระจายมากแต่ว่าขาด ครับ ใช่ครับ ก็คือของนี้ไม่ห่างสายตาแน่ครับเขาก็ได้มาเขาก็เก็บไว้กับตัวไปไหนก็เอาไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ไม่ทิ้งของครับถ้าเกิดเป็นอะไรอะรองเท้าจะต้องไม่อยู่ตรงนั้น อ่า ซึ่งโดยปกติคุณลุงจะเป็นคนหวงของ อ่า ไม่ทิ้งของ ที่เขาให้คำกับตำรวจว่าเออเนี่ยเราล่อลวงเขาไปกินเหล้าแล้วเมาแล้วทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
เพราะว่าคนของเราเนี่ยไม่เคยกินเหล้า
แล้วจะไปกับคนแปลกหน้านี้ไม่มี
มาโดนทำอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าตายเหมือนเจ็บไข้ได้ป่วยตาย
แต่มันต้องตายอย่างทรมานในการที่ว่าคนคนนึงเนี่ยมาโดนเผาเผาทั้งเป็น
มันเผาทั้งเป็นมันมันโหดมากอะ
ทีนี้คุณระวิการเราก็ตามไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสองปีนะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคู่กรณีที่เคยถูกนายทิตินันเอาปืนลูกซองไล่ยิงจนบาดเจ็บ
เป็นคดีความไปปีหกสองค่ะ
นายทิตินันเนี่ยไม่พอใจที่เขาไปหาปลาก็เลยเอาปืนมาไล่ยิงเขา
ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็รู้กันทั่วไปหมดแหละว่านายทิตินันคนนี้พฤติกรรมคือก้าวร้าวแล้วก็ชอบทำร้ายคนอื่นไปทั่ว
ซึ่งก่อนเกิดเหตุกับนายเปลี่ยนเขารู้มาว่านายทิตินันเคยล่อลวงชาวบ้านอีกสองคนมาเป็นเหยื่อด้วยแต่ทำการไม่สำเร็จค่ะ ก็คนอย่างนี้
ทีนี้พอเราส่งทีมข่าวไล่ย้อนกลับไปดูที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งเนี่ย

มีร่องรอยที่ผู้ต้องหาเนี่ยรื้อสายกล้องวงจรปิดก่อนที่จะก่อเหตุด้วย
เพื่อจะได้ไม่มีการบันทึกภาพเป็นหลักฐาน
จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเชื่อว่าคนที่ติดตามข่าวนี้มาเนี่ยน่าจะช็อกเหมือนกัน
แต่คนที่ช็อกที่สุดก็คือนางขวัญเรือน
พี่สาวนายทิตินันที่เป็นคนแจ้งความว่าน้องชายหายไป
คนที่เชื่อว่าน้องชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเธอบอกเธอตกใจมาก
ไม่เคยรู้มาก่อนว่าน้องชายมีพฤติกรรมแบบนี้
ปกติก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นานโทรคุยกันที
แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเป็นถึงขนาดนี้
เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยและตอนนี้เธอเครียดมากนะคะ